นักเสี่ยงโชคก็แห่ไปไหว้ไปขอโชคลาภนะคะ
ไปจุดประทัดเลขเด็ดตามวัดต่าง
ขอโชคขอลาบกันนะครับ
ที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศที่วัดโสภารามนะคะอำเภอศรีสำโรงสุโขทัย
ชาวบ้านทยอยไปไหว้ไปขอโชคลาภจากกุมารเทพไอ้ไข่

ที่มีนายอาเดียวเมืองช้างอายุ สี่สิบ ปี แล้วก็เพื่อนเนี่ย
นำไปเส้นไหว้ ประทัดก็มีขนมเปี๊ยะก็มีนะคะ ครับ
หลังจากได้โชคได้ลาบสมใจถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสองตัวสิบห้าใบ

โอ้โหได้เงินรางวัลไปสามหมื่นบาทเนี่ยค่ะ

นางนิพาพรคำวัฒนาอายุ สี่สิบหก ปีแม่ค้าขายผลไม้ในตลาดศรีสำโรง
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถที่ไอ้ไข่เนี่ย
ที่ใช้แห่ไอ้ไข่นะคะมาที่วัดแห่งนี้
ก็ได้โชคลาภจากทะเบียนรถด้วยเหมือนกัน
คือคักเหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชค
เขาก็แห่ไปแก้บน
แล้วก็ไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่กันเยอะ
หลังมีเสียงร่ำลือว่านี่นะไอ้ไข่แสดงปฏิหารมีผู้หญิงไปถ่ายแล้วก็ปีนไปปรากฏ
รูปร่างคล้ายกับไอ้ไข่ที่บริเวณเจดีทองอะไรแบบนี้นะติดในมือถือเขานะฮะ
เมื่อวานนี้วันเสาร์ห้าครับหลายคนก็ไปไปขอโชคขอลาบนะฮะ
ชาวบ้านก็นำเลขปลายประทัดที่ห้อยไว้ที่รูปหล่อของไอ้ไข่ที่นักเสียงโชคเขาไป
นี่เขาก็เลยเอาภาพนี้ไปนะฮะก็ไปดูว่าเป็นเลขนั้นเลขนี้แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชค
แล้วแต่จะมองเห็นแล้วก็จะใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาละกัน
ก็เป็นบรรยากาศมาฝากกันเรื่องของการขอโชคลาภนะฮะ